ก็ไปเห็นครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นมันก็ฝนตกรินๆพรำๆนิดๆนะคะ
ไฟสาดเข้าไปนี่เห็นน้องนอนหน้าน้องหน้าน้องจะเขียวนะคะ
แล้วน้านี่ทั้งร้องไห้ทั้งวิ่งเข้าไปหาหาหลาน
น้าเลยรีบวิ่งเข้าไปกอดแล้วก็หอมหลาน
คุณน้า เอาหน้าเอาแก้มไปรู้สึกว่าหลานนี่เย็น เย็น เย็นมากผิดปกติ
เหมือนคนรถชนใหม่ทำไมจะเย็นก็ร้องไห้แล้วก็พูดไปด้วยนะคะ
ที่เราสังเกตได้คือหลานตัวเย็นใช่ไหมคะหน้าเย็นเพราะเราเอาหน้าแนบหลาน
หน้ารู้สึกหน้าซีดมากเลยค่ะหน้าซีดปากซีดปากเขียวอะค่ะ
สงสัยเรื่องกางเกงกลับด้านนะครับ กางเกงในไม่มีอย่างเงี้ย อ่า
แล้วก็คนเอ่อเกิดอุบัติเหตุแล้วน้ำหวานน่ะ อยู่อยู่อยู่ฝั่งเนี้ยเหมือนโดนชนนะครับค่ะ
แล้วหน้าหน้าเขาไม่เละหน้าเขายังสวยอยู่
ผมก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุน่าจะเป็นการน่าจะเป็นการจัดฉากมากกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีนี้กันต่อนะคะ
เพราะว่าดูจะไปคนละทางกันก็คือรูปของคดีที่น่าจะสรุป น้ำหนัก
เหมือนจะให้ไปทางอุบัติเหตุรถชนนะคะ
ในขณะที่ความรู้สึกของญาติไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งคุณน้านะคะ
ซึ่งไปถึงคนแรกในครอบครัวเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนสนิทเนี่ย
ยังคาใจอยู่ว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนรถชน
แล้วก็น่าจะเป็นการอำพลางเหตุการณ์จริงมากกว่า
นะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะโดนฆาตกรรม

เพราะว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่

กับรองผู้บังคับการตำรวจภูทร

พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษมค่ะ

ค่ะ ครับสวัสดีครับ
รองค่ะขอถามเพิ่มเติมนะคะ
รองคะถ้าเราลองลำดับเหตุการณ์
ตั้งแต่เกิดเหตุรถชนเนี่ยนะคะ
ลำดับของคนที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
การกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยไล่เรียงมาเนี่ย

ใช่ค่ะคนที่ไปถึงคนแรกเนี่ยถ้าเอาตามข่าว
คือเป็นผู้ชายคนขายไข่ถูกไหมคะ

ใช่ค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยค่ะที่เป็นลักษณะของมูลนิธิ
คุณหมอตำรวจลักษณะลำดับเหตุการณ์

ก็ก็พฤติการแห่งคดีนะ

สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย
ช้เวลาไทม์ไลน์หนึ่งชั่วโมงครับ
ตั้งแต่เริ่มออกจากเบาแดง

และระหว่างนั้นก็มีเหตุเกิด
ในเรื่องของการขืนใจข่มขืนที่โรงเรียน

ว่าตัวละครทั้งหมดในคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นธอมหรือเพื่อน

ผู้ต้องหาเนี่ยโดนคดีไปแล้ว
ที่เหลือนี่มันจะเข้าข่ายไหม
ในเรื่องของเป็นตัวการร่วม
ให้การสนับสนุนใน
ในฐานความผิดเรื่องข่มขืนนะครับ

หรือไม่ในความเสียหายลดขนาดนั้นเอ่อ
ก็ เรียกพอถอมาปรึกษาหาลือ
ปรากฏว่าพศพทกองพิสูจน์
ไม่สามารถจะทำได้
แนะนำว่าลองปรึกษา ทางบริษัทรถยนต์ดู ซึ่ง

ค่าใช้จ่าย อันนั้นคือคือที่เราคิดกันแล้ววิเคราะห์กันนะ
จริงๆแล้ววันนี้คุยกันเนี่ยตั้งแต่เริ่มไป
ที่เกิดเหตุเลยนะ ค่ะค่ะ

อยู่ด้วยนะครับ ครับ ค่ะ

ให้ผมตอบในประเด็นใดบ้างครับ

ในแง่ของเหตุการณ์มันมีความคาใจอยู่หลายเรื่อง

เอาอย่างแรกก่อนคนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุคนแรกเนี่ย
ก็คือพ่อค้าขายไข่ถูกไหมคะ
โดยที่เขาก็ไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลง
ลักษณะของรถกระจกประตูใดคือเห็น
แล้วก็ออกมาแล้วก็ไปเจอ
แล้วก็อีกระยะหนึ่งเนี่ยพอขับรถไปอีกระยะหนึ่งเนี่ย
ก็เจอผู้ชายที่ชื่อเอ็มถูกไหมคะ

เขาเล่าละเอียดไหมคะว่าเขาคุยกับ

แต่ทีนี้โดยพฤติการของค่ะ

เชิญค่ะ พยานพยานคนแรกที่ไปพบ
คือวันนั้นเขาพูดต่อหน้า มูลนิธิปวีนาแล้วก็ คุณแม่ของน้องน้ำหวานด้วย

ในข้อเท็จจริงที่เขาไปเจอไปเจอตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับ

คือเราไม่ได้ตั้งคำถามเขาเป็นคนเล่าเอง

เขาเล่าว่าเขาเจอผู้ชายที่ชื่อเอ็มแล้วมีบทสนทนายังไงบ้างคะรองค่ะ
เขา
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเดินอยู่ข้างทาง

อ่า
ลำดับเหตุการณ์ตรงนี้ผมไม่มั่นใจและจำได้ไม่ครบถ้วนนะครับ

คือว่าเขาไม่ได้เอกใจหรือสงสัยอะไรเลย
ว่าใช่คนร้ายทำนองนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าเขาเจอน้องเอ็มเนี่ยเอ่อ
เนี่ยผู้ต้องหาในคดีนี้เดินเดินอยู่ข้างทาง

เดินอยู่ข้างทาง ครับ
ท่านคะคือตกลงเราไม่ต้องมีข้อสงสัยแล้วนะคะ
ว่าที่คนขายไข่เจอผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นคือเอ็มถูกต้องนะคะ

อ่าเรียนจะได้ถามเต็มที่ว่าพอเขาเจอเอ็มเสร็จแล้วเนี่ย
ใครเป็นคนร้องทักใครคะท่าน
อืมเขา
เขาไม่ได้พูดถึงประเด็นว่าเข้าไปคุยหรือทักทายเลยนะฮะ

อ่า ก็หมายความว่าอ่า
ทางเอ็มเนี่ยก็ไปหาขอขอความช่วยเหลือ
แล้วรู้สึกว่าพ่อค้าขายไข่เขาก็โทรเข้า
แล้วซึ่งทางหนึ่งหกเก้าก็บอกว่าก็ได้รับแจ้งมาแล้วสักครู่
นะฮะรู้สึกว่าจะมีสายเข้าไป

มีการเมมโมรี่เวลาและเบอร์เครื่องไว้

ซึ่งเขาได้คุยกันไหมคะว่า
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะไปไหนเจ็บตรงไหนบ้าง
ผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงเขาได้คุยกันลักษณะนี้บ้างไหมคะ
ไม่เลยนะเพราะพ่อค้าไข่ไม่ได้
ไม่ได้ว่าคุยอย่างนี้กับทางผู้ต้องหาเลยนะ
งั้นแสดงว่าไม่มีบทสนทนาอะไรกันเลยถูกไหมคะ ครับ
ทีนี้พอถัดจากพ่อค้าขายไข่แล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ไปคนที่สองคือใครคะท่านตำรวจกู้ภัยหรือยังไงคะท่าน
คนที่ถึงชุดแรกเลยก็ชุดกู้ชีพ

ครับร้อยเวรบอกผมเมื่อไปถึงแล้วนี่คนเยอะเลยครับ
ทั้งชาวบ้านแล้วก็ทางทางญาติของน้ำหวานก็มาถึงแล้ว

แล้วก็คุณหมอแล้วก็ พันโทนิกร
ก็คือไปไปเหมือนกับไปถึงไล่
ไล่กัน จุดสังเกตนี่คือประตูรถเนี่ย ที่ชนเนี่ยเปิดไม่ออกนะครับต้องงัด

คือ ท่านรองยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นกระจก
ด้านใดก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงโดยชุดกู้ภัยชุดกู้ชีพใดใช่ไหมคะ
ตอนที่ไปช่วยน้องน้องน้ำหวาน ไม่ครับไม่ครับ
แต่ว่าที่จะมีงัดเนี่ยก็คือประตู
ประตูด้านด้านฝั่งของของผู้ตายครับ
ค่ะแล้วก็เบาะเนี่ยถูกปรับตอนที่จะพาศพเขาออกจากรถถูกไหมคะ
ครับก็เป็นลักษณะของการเข้าช่วยเหลือนะครับ ค่ะ
โดยตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะรถเนี่ยคือไฟรถยังติดอยู่เครื่องรถยังติดอยู่หรือว่าทุกอย่างดับหมดคะท่าน
ไฟไฟก็ยังติดอยู่เลยนะครับ
ตามที่ ทุกฝ่ายให้การมานะครับ ค่ะ

โอ้โหจำไม่ได้นะครับตรงนี้

ค่ะ รถเนี่ยค่ะ

แต่บริเวณนั้นก็เปลี่ยวนะครับ
มีบ้านอยู่สี่ห้าหลังซึ่งออกห่างจากจุดเกิดเหตุมาก
ค่ะตรงนั้นไฟถนน ผู้คนนะครับผู้คนผู้คนอยู่ครับ
ไฟถนนมืดด้วยใช่ไหมคะ ค่ะทีนี้ค่ะที่ฉันขอกลับเอาเอารถก่อนนะคะ มืดด้วยครับ
รองค่ะคือรถเนี่ยสภาพที่เราเห็นเนี่ยตอนที่ไปถึงเนี่ย
คือเครื่องรถยังติดอยู่ถูกไหมคะ?
ตัวนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับ แต่เอ๊ะเดี๋ยวถ้าไฟติดนี่แปลว่าเครื่องยังติดไหมคะท่าน
สภาพแล้วไม่น่าจะติดนะครับเพราะว่า โอ้พังยับเข้าไปเลย
ผมผมผมไม่ตอบมันในประเด็นนี้ครับจำจำไม่ได้นะครับ ได้ค่ะ
เดี๋ยวข้อเท็จจริงผิดเข้าใจค่ะทีนี้ค่ะรองค่ะคือครับ
คนที่เคลื่อนย้ายศพคือกู้ภัยถูกไหมคะครับผมก่อนที่กู้ภัยจะเป็นคนเคลื่อนย้ายศพเนี่ย
ใครต้องเข้าไปเพื่อที่จะบอกกู้ภัยว่าอะเคลื่อนย้ายศพได้แล้ว
ใครต้องเป็นอำนาจของใครคะท่าน อำนาจก็ตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ ก็คงจะต้องเคลื่อนเคลื่อนย้ายออกมาข้างนอกครับ ค่ะ
คุณหมอแล้วก็พนักงานสอบสวนได้ร่วมกันชนสูตรพลิกศพ
แปลว่าต้องมีการตรวจสัญญาณชีพแล้วว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เป็นการลงความเห็นว่าต้องเอาออกมาเพื่อชนะสูตรเบื้องต้นถูกไหมคะ

ค่ะซึ่งตอนนั้นญาติอยู่ด้วยตลอดถูกไหมคะ
ก็เป็นญาติทางไม่จำไม่ได้ว่าเป็นทางทางทางพ่อหรือทางแม่ตำบลนามาเฟืองนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะท่าน หลังจากมันก็มีประเด็นซึ่งไทยรัฐก็ตามประเด็นนี้กับท่านรองด้วยเนี่ยนะคะ
ว่า ลักษณะการตายแบบนี้เนี่ย
ทำไมถึงไม่เอาไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแทนที่จะอนุญาตให้ญาติเขาพากลับไปที่บ้านคะ

ประเด็นนี้ก็คุยเมื่อกลางวันนี้เองนะครับ

สาเหตุการตายเกิดจากอุบัติเหตุ
แล้วถ้าสงสัยประการใดนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนก็ต้องส่งตัว
เพราะนั่นคือ ญาติติดใจหรือไม่อย่างไร
ณขณะนั้นคือญาติไม่ได้ติดใจ

โดยมอบศพให้ญาติไปบำเพ็ญ

เจอกางเกงกลับด้านนะฮะ

ตอนนี้ก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับ
ส่งส่งน้องเขาไป

แม้ว่าญาติจะไม่ติดใจ

ตำรวจสามารถใช้ดุลพินิษฐ์และอำนาจในการบอกญาติว่า
ขอพาไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ตอนนั้น
ตอนนั้นคือตำรวจที่ลงพื้นที่หรือว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่น
ทำไมถึงตัดสินใจให้ญาติพากลับบ้านนะคะ
ลงความเห็นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนะ
ทั้งคุณหมอแล้วก็พนักงานสอบสวน
ก็บอกแล้วประกอบกับ
บางทีก็เป็นเรื่องนะครับถ้าญาติไม่ติดใจแล้วแล้วยังเอาศพไป

ว่ามันสร้างความยุ่งยากให้เขามาก
ถือว่าเป็นถือว่าเราก็มองมองสองมุมนะครับ

แล้วเขาต้องตามมารับผมถึงถึงกรุงเทพถ้า

ค่ะคืออย่างนี้ค่ะท่านที่เรียนถามคือว่า
ณตอนนั้นตอนที่ชนสูตรกันเบื้องต้น
ก่อนจะถามญาติว่าติดใจหรือไม่เนี่ยแปลว่า
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจกู้ภัยหรือว่าคุณหมอเอง
ไม่ได้สังเกตเอางี้นะคะเอาแบบตาง่ายเลย
คือไม่ได้สังเกตว่ากางเกงผิดปกติถูกไหมคะ?
ผมว่าตอนนั้นก็คือตีสองตีสอง ตีสองสิบหกนาที ค่ะ
ถ้าถ้าเห็นสิ่งผิดปกติก็คงจะมีการท้วงติงนะ แล้วก็
แล้วก็ลักษณะลักษณะการตายแบบนี้เนี่ยเข้าลักษณะ ผิดธรรมชาติไหมคะ
ผิดธรรมชาติครับ ต้องทำการชันสูตรพลิกศพ
ซึ่งปกติแล้วการชนะสูตรพลิกศพ

คือที่ฉันจะถามก็คือว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนนะคะ
แต่ว่าเลือดเนี่ยจะเห็นแค่บางจุดเท่านั้น

ตรงใบหน้าหรือว่าตามลำตัวไม่ได้มีแผลเวอะหวะมากมาย

คือแต่ไม่ได้มีมากมายเทียบเคียงกับลักษณะของกระจก

แต่ทีนี้ลักษณะของศพกับลักษณะของเหตุเนี่ย
อย่างนี้ถือว่าไปด้วยกันแล้วก็ไม่ได้น่าสงสัยอะไรเหรอคะ
ยากจริงๆคำถามนี้ถ้าถ้าถ้า
ถ้าผมเห็นเองเลยนะ ผมก็ตั้งตั้งข้อสงสัยแล้ว

ค่ะค่ะ
หลักก็คือญาติไม่ได้ติดใจ

ก็ต้องมอบให้ญาติไปบำเพ็ญกุศล

แบบนี้เนี่ยคือดูด้วยตาเปล่าที่ท่านเห็นแล้วเนี่ยนะคะ

ติพากลับไปบ้านเลยไหมคะ ถ้าผมเห็นนะฮะ ค่ะท่าน ก็ต้องมีการพูดคุย ร่วมกันทุกฝ่าย ครับญาติด้วยหมอด้วย อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวผมด้วยถ้าถ้าตัวผมอยู่นะครับ ครับว่าเอ่อ ค่ะ
เอ๊ะเพราะเหตุใดนะครับกางเกงถึงกลับด้าน นะ ในประเด็นนี้เท่านั้นนะฮะ ค่ะ
คือหาหาข้อเท็จจริงในประเด็นนี้นะครับ โดยที่ลักษณะของบาดแผลเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในลักษณะของแผลด้านในอะ แต่ทีนี้ลักษณะของกระจกประตูตัวรถ
ที่มันมันยับขนาดนั้นกับแผลรอบนอกตัวของน้อง ที่มันแทบ แหม่มันน้อยมากค่ะท่าน
อย่างนี้ไม่น่าสงสัยใช่ไหมคะเอาจากประสบการณ์ท่านเท่าที่เคยเจอคดีอุบัติเหตุก็ได้ค่ะ
เราต้องยึดคำวินิจฉัยแพทย์เป็นหลักนะครับ บางสิ่งบางอย่างตำรวจไม่กล้าจะตอบเลย
ถ้ามันมันเป็นความชำนาญเฉพาะด้านของใครก็ของมันนะครับ
แม้กระทั่งเรื่องรถก็ต้องให้ผู้ชำนาญการมาตรวจสภาพ
ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตร่างกายก็ต้องคุณหมอ
ถ้าตำรวจสอบเองทั้งหมดก็ ก็ไม่ต้องมีผู้ชำนาญการนะครับ
เข้าใจค่ะท่านรองค่ะตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้ว
การตรวจสภาพรถข้างในเนี่ยทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างคะ

ของส่วนตัวเขารองเท้ากระเป๋า
โทรศัพท์มือถือหรือมียางมัดผมมีอะไรติดผม
ลักษณะแบบนี้ค่ะอยู่ในรถตรงส่วนไหนบ้างคะท่าน

ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
เอาอย่างนี้มีการเก็บโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปแล้วถูกไหมคะ
ตั้งแต่ตอนที่เก็บหลักฐานนะคะ ครับ ผมผมดูในภาพรวมนะฮะ
ในภาพรวมรูปของคดีนะฮะดูความถูกต้อง สิ่ง สิ่งค่ะ
ต่างที่ไม่เกี่ยวกับรูปคดีเนี่ยผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ลงไปล้วงนะครับ
นะฮะก็พฤติการแห่งคดีที่ผมออกสืบนี่ก็คือ
เรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี เรื่องของจุดที่เกิดเหตุเรื่องจุดที่ไปพักรถนะ
และเรื่องของพยานบุคคล เอาเอาหลักใหญ่นะครับ ค่ะ มีรอยเบรกของรถบนถนนไหมคะท่าน
ร้อยเวรแจ้งว่าไม่พบรอยเบรกห้ามล้อ แล้วที่บาดแผลบนตัวของผู้ชายที่ชื่อเอ็มเนี่ย
มีตรงไหนที่ ที่คางครับ
ค่ะที่เดียวเลยเหรอคะ จากครับ จากการจากการกระแทกเข้าไป หรือไม่ไม่ทราบแต่ว่า
แล้วก็เก็บไว้แล้ว ค่ะ เพื่อการเปรียบเทียบนะครับ เอ่อแล้วก็กังวลอีกอย่างหนึ่งที่ญาติถามว่า
ว่ากลัวว่านายเอ็มจะหลบหนีผมก็ผมก็ รับประกันกับคุณแม่แล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วง
แล้ววันนี้ก็มีการติดต่อและแจ้งมาว่าไปตรวจสอบแล้วนายเอ็มไม่อยู่บ้าน
ด้วยความห่วงใยผมก็โทรไปถามสวัสดิกรเช็คดูว่านายเอ็มไปไหนอย่างไร
ก็ได้คำตอบว่าโทรมาขออนุญาตไปขอนแก่น ค่ะท่าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะหนีเนาะ
ครับผม ไปปฏิบัติธรรมสามวัน ค่ะ ค่ะท่าน ท่านค่ะที่ที่ตัวของเอ็มเนี่ย
มีแค่แผลที่คางที่เดียวถูกต้องไหมคะ แล้ว เสื้อของผู้ตายที่มีรอยเลือดเนี่ย ใช่ครับ

ว่าเป็นเลือดของใครเป็นเลือดจากตรงไหน
แผลอะไรที่มันเชื่อมโยงกันได้บ้างคะ

ค่ะ อันนี้ผลออกมายังคะท่านรอง
ก็ส่งตรวจทั้งหมดเลยครับ

นำสิ่งของไปส่งที่ขอนแก่นอีกครับ
ค่ะ เอ๊ะท่านขา รู้สึกว่าส่งเพิ่มเติมแต่ผม
ผมจำได้ไม่หมดจริงจริงแต่รายงานผมแล้วว่าพรุ่งนี้จะนำ
สิ่งของไปส่งตรวจพิสูจน์ที่ขอนแก่น
ท่านครับผู้ใต้บังคับบัญชารายงานท่านไหมคะว่า
เกิดเหตุเนี่ยมันคือคืนคือ
จะเช้าของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยเรียกเอ็มมาให้ปากคำวันที่เท่าไหร่คะท่าน
คำถามคือว่าหลังจากเกิดเหตุปุ๊บวันที่สิบเก้าโทรรายงานผมหรือไม่ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเขารายงานเขาบอกท่านไหมคะ
ว่าเขาเรียกเอ็มมาสอบปากคำวันที่เท่าไหร่คะ
หลังเกิดเหตุสิบเก้ากรกฎา ไม่ได้บอกครับ

คือคดีนี้ผมลงไปช่วยศาลนะครับ

ผมไปเรียกตัวนายเอ็มมาแล้วก็มาเจอกันอยู่โรงพัก
แล้วก็ซักจนผมได้ข้อเท็จจริงมาพอสมควรแล้ว

กว่าวันเขาไม่ได้รับเลยว่ามีอะไร

ก็ผมก็ลงไปช่วยสางคดีว่างั้นนะครับ

หลายคำถามใส่นายเอ็มไป สุดท้ายเขาก็รับว่าเขาได้หลับนอนกับน้ำหวาน
ที่โรงเรียนบ้านขามครับ

ท่านคะมันมีมันมีหลักฐานที่ได้จากโทรศัพท์มือถือ
ของใครที่มาประกอบในคดีนี้บ้างไหมคะ

เราให้ ศูนย์สืบภาคสี่นะครับทำผังขึ้นมาเลย
เอาเอาสั้นแค่นี้นะครับ
ผมพูดรายละเอียดหลักฐานทางคดีมันมากไป
ก็ผมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ

คือเรียนแค่พยายามจะถามเพื่อให้มีความคลี่คลายในคดี
จากทางฝั่งของญาติเท่านั้นเองค่ะท่าน
คือผมรับปากกับคุณจอมว่าผมทำเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะท่าน แล้วก็รับปากกับคุณแม่ว่า
สิ่งใดที่ผมนำมาประกอบคดีได้นะฮะ

ประการแรกผมหวังว่าคุณแม่คงพอใจในป่อหนึ่ง
ก็คือผมสามารถทำให้นายเอ็มเนี่ยรับสารภาพ
ในเรื่องของการมีอะไรกัน
แล้วถ้าเราขยายออกไปมากกว่านั้นได้
ผมจะทำนะครับแต่ต้องอยู่ในพื้นฐานของ

เช่นผู้สนับสนุนตัวการร่วม
ประชุมวันนี้ก็ยังประชุมเลยครับ
เรียกพนักงานสอบสวนเรียกภูมิกับสอบสวน
เช่นกรณีแต่มันไม่เกี่ยวกับคดีเช่นผมยกตัวอย่างเลยว่า
กางเกงตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ความรู้วันนี้เองนะครับ เป็นกางเกงยอดฮิตที่มาจากเกาหลี
และผู้ที่สวมใส่ ผมไม่ได้พูดถึงน้องน้ำหวานนะครับ ใส่แล้วไม่นิยมใส่กางเกงใน ค่ะ
เขาเป็นอย่างนี้ แต่ผมรับฟังนะครับแต่มันไม่เกี่ยวกับคดีนะครับ ไม่สามารถจะไปยืนยันได้ว่า
เกี่ยวข้องอะไรกับความรู้ที่ท่านได้มาแต่คำถามคือว่า
ที่ท่านได้รับความรู้มาเนี่ยคือกางเกงตัวที่ผู้ตายใส่เป็นแบบเดียว
กันกับแบบนั้นเหรอคะ เป็นเป็นลักษณะการ อ่าลักษณะอย่างนี้ผมผมไม่ชำนาญเรื่องแฟชั่น ครับ เข้าใจค่ะท่าน

เดี๋ยวฉันแค่จะถามว่าคือเราไม่ได้กำลังจะบอกว่า
จะพยายามชี้ว่าอะไรแต่ดิฉันแค่ถามว่า

กางเกงแบบนี้คือแบบเดียวกันกับที่ตำรวจหญิงบอกท่านหรือเปล่าคะ
ลักษณะอย่างนี้ที่วัยรุ่นเขาชอบใส่กัน
ทำนองนี้ครับ ค่ะ ท่านกล้องวงจรปิดใน

กล้องวงจรปิดในในผับเนี่ยเจอไหมคะ

ตัวนี้ก็บันทึกภาพไว้ชั่วโมงกว่า
นี่คือประเด็นที่ผมไม่ไม่อยากจะกล่าวถึงเลยนะครับ

เข้าใจค่ะคือมันมีอีกถูกไหมคะ
แต่ถ้าคุณแม่จะขอดูก็ยินดีไปพบพนักงานสอบสวนขอดูได้ครับ
มันความยาวประมาณเป็นชั่วโมงเลยครับ
ได้ค่ะท่านรองขอบพระคุณมากสำหรับความคืบหน้าวันนี้นะคะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
จริงมันมีมันคาราคาซังอยู่หลายประเด็นนะคะ
แต่ก็อย่างที่ท่านรองบอกล่ะว่าท่านไม่ได้ลงไปดูในรายละเอียดมาดู ภาพรวมของคดีมากกว่านะคะ

คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ที่ท่านรองเนี่ยแหละให้สัมภาษณ์เราไว้ในช่วงวันแรกนะคะ
ท่านก็บอกว่าจากการชนสูตรเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ลักษณะเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่เป็นภายในเกือบทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งนั่นก็ทำให้ ทางญาติเองก็ค่อนข้างจะติดใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอหัก

แล้วก็มีกระดูกหน้าอกยุบนะคะ

ประเด็นที่ถูกเปิดขึ้นมาว่ามันค่อนข้างแปลก
ลักษณะการตายแบบนี้ที่ปล่อยให้กลับบ้าน
เพราะเมื่อวานี้ที่คุณน้านะคะคุณน้าเล่า
คือคุณน้าบอกว่าพอเลือกที่จะกลับบ้านเสร็จแล้ว
ก็ชำระล้างร่างกายหลานสาวนะคะ
เพราะว่าก็ต้องเตรียมเอาไว้เพื่อทำพิธีทางศาสนานะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเป็นการเสียชีวิตที่ผิดปกติ
แล้วถูกชำระล้างเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำให้หลักฐานต่างอาจจะหายไปได้

เราฟังกันอีกครั้งจากคุณพ่อนะคะ

ขอทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเราได้สายใครนะคะ
เราจะคุยกันอีกครั้งกับน้าสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณน้ามนัสนันบุญน้อมค่ะคุณน้าสวัสดีค่ะ

คุณน้าเมื่อสักครู่นี้เพิ่งคุยกับรองผู้การจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
คุณน้าเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่เขาบอกให้พาหลานกลับบ้านได้เนี่ย
ตอนนั้นเขาพูดคุยอะไรกันบ้างคะ
มีคนบอกไหมว่าเอาไปโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวต้องไปต้องไปตรวจละเอียดก่อน
หรือว่าเออพากลับบ้านได้เลยไม่ได้มีผิดปกติอะไร
คือบทสนทนาตอนนั้นคุยกันว่ายังไงคะ
ตอนนั้นน่ะพอไปถึงนะคะพอตำรวจบอกว่าไหนญาติ
ก็เลยบอกว่า เป็นน้าเป็นญาติก็เลยบอกว่าอย่างนี้ค่ะอืม ค่ะ
พอจะจับหลานเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปใกล้ให้เอาศพออกมาก่อน
แต่มองไปก็เห็นหลานนอนอยู่เหมือนที่อยู่ในรถนะคะ
คืออันนี้ที่คุณน้าเล่าเนี่ยน้ำหวานยังอยู่ในรถถูกไหมคะ
ยังอยู่ในรถค่ะเพราะว่าญาติญาติยังไม่มานี่เขาจะไม่ให้แตะต้องอะไรเลยค่ะ
ทีนี้พอญาติมาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาพาหลานเราออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะเขาเปิดประตูหลังแล้วก็เอาหลานดึงออกมาข้างหลังค่ะ
มานอนที่เปรย์ น้าก็วิ่งเข้าไปกอดหลาน จ้ะแล้วไงต่อ
ทีนี้เขาก็บอกก็พอถามว่าแล้วคนขับไปไหน
ก็มีเสียงหนึ่งบอกมาว่าคนขับบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครพูดนะคะ
ค่ะ ทีนี้พอประมาณไม่ถึงสิบนาทีค่ะตำรวจจะตรวจลายนิ้วมือ
แล้วก็พิมพ์บอกว่าเสียชีวิตแล้ว คอหักเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ก็ตรวจลายนิ้วมือเสร็จก็บอกว่ากู้ภัยที่บ้านนะคะ
กู้ภัยที่บ้านนามะเฟืองก็เลยบอกว่าน้าน้องเสียแล้วนะ
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลก็ต้องทำนู่นทำนี่
ก็เสียค่าใช้จ่ายนะจะเอาไปบ้านหรือว่าจะเอาไปโรงพยาบาล
เขาถามอย่างเงี้ยค่ะค่ะน้าก็เลยบอกว่าไหนไหนน้องก็ตายแล้ว
ก็เอากลับบ้านก็แล้วกันถ้าไปที่โรงพยาบาลก็ค่าใช้จ่าย
อะไรมันก็หลายเรื่องกว่าจะได้ศพออกมาน้าบอกอย่างนี้ค่ะ ค่ะค่ะ
กู้ภัยก็เลยเอาขึ้นรถตามกลับมาที่บ้านเลยค่ะ
คุณน้าค่ะขอแทรกถามนิดเดียวตอนตอนที่คุณน้าไปเนี่ย

ประมาณสิบกว่าคนค่ะ
มันสว่างไหมคือจริงทางมันมืดถูกไหมคะ

ตอนนั้นน่ะสว่างมีแสงไฟรถมีแสงไฟอะไรเนี่ยสว่างไหมคะ แสงไฟรถสาดเข้าไปในรถค่ะแสงไฟตัวเองสาดเข้าไปในรถแล้วก็ รถที่กู้ภัยค่ะก็สาด ไปตามถนนเนี่ยค่ะก็มีมืดบ้างสว่างบ้างค่ะ ค่ะ อ่าแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครสังเกตกางเกงเลย ถูกไหมอ่าเพราะ เพราะอะไรเพราะมันมืดเหรอคุณน้าตอนตอนพา ไม่มีค่ะไม่มีใครสังเกตเลยค่ะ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

ก็ไม่เข้าใจอยู่ในใจใช่ไหม อ่า อ่าแต่เข้าใจตอนนั้นมันวุ่นวายมากล่ะหลาน อ่าหลานอันตรายด้วยเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะ ก็ไม่เข้าใจ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่พากลับไปเนี่ยตอนถึงบ้านพอกู้ภัยเขาพาน้ำหวานลงจากรถแล้วพาเข้าบ้านคุณน้าเนี่ย
ก็ยังไม่สังเกตเสื้อผ้าอีกใช่ไหมคะ?
ไม่เอกค่ะเอานอนกลางบ้านจนญาติมาตั้งเป็นสามสิบคนเต็มบ้านใครๆก็มาก็กอดแต่ก็ไม่มีใครสนใจค่ะ อื
ขนาดเอากู้ภัยดึงผ้าออกก็ยังไม่มีใครสนใจว่ามีกางเกงกลับด้านค่ะ กู้ภัย ค่ะ
กู้ภัยเอาผ้าคุมสีขาวออกเอาผ้าสีม่วงออกจากหน้าก็ไม่มีใครสนใจ
ค่ะคุณนา จ๋าเชิญค่ะ
ต้มน้ำเสร็จก็เลยบอกว่าเอาน้องไปล้างชำระล้างร่างกายอะไรแบบนี้ค่ะ

ที่คุณน้าเล่าเมื่อวานนะทีนี้ขอกลับมาตรงที่เกิดเหตุค่ะ
ตอนที่น้ำหวานเนี่ยถูกพาออกมานอกตัวรถแล้วเนี่ยนะคะ
มีทรัพย์สินของน้ำหวานเนี่ย มีคนเอามาให้คุณน้าไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างถามว่าโทรศัพท์น้องไปไหนของอะไรน้องอยู่ไหน
ทุกคนบอกว่าบางคนก็บอกว่ากู้ภัยเก็บบางคนก็บอกว่าอยู่กับตำรวจเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
แล้วจนถึงตอนนี้ครอบครัวรู้ไหมคะว่าโทรศัพท์น้ำหวานอยู่ไหนคะ
น้าเป็นคนไปเก็บเอาในรถค่ะ เพราะว่าไปตามหาหลักฐานที่ของหลานเนี่ยค่ะ ทรัพย์สินของหลานเนี่ยค่ะ
ตอนเช้าประมาณเก้าโมงนะไปที่โรงพักค่ะ อ่าแล้วไงต่อ
ไปถามตำรวจตำรวจบอกว่า กู้ภัยเก็บ กู้ภัยหน่วยนั้นหน่วยนี้เพราะมีหลายหน่วยค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
น้าก็ไปทุกหน่วยทุกหน่วยบอกว่าไม่ได้เก็บอะไรเลยอยู่กับตำรวจเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรอาจจะอาจจะวุ่นวายก็ได้อะใครก็แล้วแต่แต่คือเราได้โทรศัพท์หลานในวันรุ่งขึ้นถูกไหมคะ
ในวันในวันรุ่งขึ้นค่ะ
โทรศัพท์แล้วได้อะไรมาอีกที่เป็นของน้ำหวานคะ
ได้โทรศัพท์อยู่ข้างหลังข้างหลังรถนะคะเบาะข้างหลัง

เบาะหลังค่ะแล้วก็สายโทรศัพท์จะดึงมาจากดึงจากต่อปั๊กอยู่นะคะต่อที่เสียบมา
แล้วก็ดึงสายมาข้างหลัง ยาวมาเบาะหลัง แล้วก็รองเท้าข้างขวาอยู่ด้านคนขับข้างหลัง
แล้วก็อีกข้างหนึ่งอยู่ตรงที่น้องนอนเสียนะคะ
มีโทรศัพท์ซึ่งเหมือนกับต่อสายชาร์จแบตไว้ในรถใช่ไหมคะ

หมายถึงว่าก็คาจนมาถึงมือคุณน้าก็คาไว้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถึงมันยังมีแบบตัวเสียบอยู่ที่ ไปเห็นน้าก็เลยบอกว่าอ้าวสายชาร์จที่น้าซื้อให้เนี่ย
ก็เลยว่าอย่างเงี้ยสายชาร์จโทรศัพท์น้องหวานเนี่ยก็เลยถอดมา
แต่ก่อนจะไปเก็บเอานะก็โทรบอกรองนิกรก่อนนะคะ
บอกว่าขอดูในรถหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์โทรติดอยู่แต่ไม่มีใครรับ
ก็ว่าอย่างเงี้ย สงสัยมันต้องตกอยู่ในรถแน่เลยก็บอกอย่างเงี้ยค่ะ

คุณน้าตอนที่คุณน้าเดี๋ยวนะคือคุณน้าตกลงแล้วโทรศัพท์เนี่ย
คุณน้ามาหยิบออกจากซากรถเองเหรอคะ?
หยิบออกจากซากรถเองเลยค่ะ
ซากรถเนี่ยย้ายไปโรงพักแล้วหรือว่าจุดอยู่จุดเกิดเหตุ

โดยที่ไม่ได้มีใครมาเอาอะไรในนั้นไปเลย
ไม่มีเลยค่ะยังไม่มีอะไรใครมาหยิบอะไรไปเลยค่ะ
แล้วตอนที่คุณน้าไปเอาโทรศัพท์เอาดึงสายชาร์จออกมาเนี่ย

ก็บอกว่ามามาดูด้วยกันเนี่ยมีอะไรมั่งของน้องหวานในรถ

คืออย่างนี้ค่ะคุณน้าจะถามว่าตำรวจเดินมาด้วยไหม
มีใครมาด้วยไหมตอนที่เราไปเอาของหลานในรถนะคะ
ไม่มีค่ะแต่น้าถ่ายถ่ายวีดีโอไว้แต่ถ่ายได้ไม่เยอะนะคะ
ค่ะค่ะบอกว่านี่ตอนนี้กำลังจะมาหาของน้องหวานนะ
กำลังจะมาหาโทรศัพท์น้องหวานอะไรพูดไปด้วยแล้วก็
ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ กระเป๋าสตางค์ไม่เห็น แล้วกระเป๋าสตางค์
แต่เห็นกุญแจอยู่ตรงตรงคนขับข้างคนขับนะคะ
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ที่น้องหวานขับออกจากบ้านนะคะ
แล้วมันมีอยู่ตรงช่องฝา ฝาเปิดประตูเปิดนะคะ
ประตูฝั่งคนขับใช่ไหมคะ ด้านหน้าเนอะ ใช่ค่ะ ด้านหน้าค่ะ
อ่าทีนี้ค่ะมันมันมีอย่างอื่นไหม น้องเจาะหูไหม
มีสร้อยมีกำไรมีแหวนมียางมัดผมมีกิ๊บติดผม
อะไรบ้างไหมคะ ตรงนั้นไม่ไม่ค่อยได้สังเกตนะคะ
เพราะว่าคิดอยู่แต่ว่าโทรศัพท์น้องโทรติด
มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งเพราะว่าไม่มีใครรับเลย
ทั้งวันโทรทั้งวันจนตอนเย็นถึงไปตรวจนะคะถึงไปหาที่รถอีก
ไปที่รถสี่รอบแต่ไม่ไม่เห็นไม่ได้เปิดเพราะว่าไม่กล้าก็เลยโทรไปหา
ท่านรองนิกรนะคะบอกว่าขอตรวจรถอีกสักครั้งได้ไหม
เพราะว่าอยากเห็นโทรศัพท์ก็เลยบอกว่าอย่างนี้
ท่านรองก็เลยบอกว่ารองนิกรบอกว่ามันจำเป็นด้วยเหรอ
ก็พูดอย่างนี้บอกว่าจำเป็นค่ะก็เลยว่าอย่างนี้ค่ะ
คุณน้าขอนิดเดียวเดี๋ยวเราเวลาใกล้หมดแล้ว
คือเหตุเนี่ยเกิดสิบเก้ากรกฎานะคะคุณน้าทราบไหมว่า
ผู้ชายที่ชื่อเอ็มเนี่ยถูกเรียกมาสอบปากคำ
คือเขามาโรงพักครั้งแรกอะวันที่เท่าไหร่คะ อ่า ไม่รู้เลยค่ะ
ตำรวจรายงานเราตลอดไหมเวลาเรียกคนนี้มาแล้วนะ
ถามคนนี้แล้วนะสอบคนนี้แล้วนะตำรวจบอกบ้างไหมคะ ไม่ค่ะ
แล้วคุณน้าได้ไปทวงอ่าแล้วคุณน้าได้ไปทวงถามทุกวันเลยไหมไม่ได้บอก
ก็ไม่ได้ทวงค่ะก็คือนึกว่าตำรวจเขาจะเป็นคนจัดการเองค่ะ
อ่าอ่าคุณน้ำไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับอีกสายหนึ่ง
คุณแม่ของน้ำหวานนะคะคุณน้าขอบคุณนะคะ
วันนี้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแม่น้ำหวานค่ะ
สุดท้ายคุยกับคุณหนูกันบุญน้อมนะคะคุณแม่ของน้ำหวานผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะคุณแม่เราคุยกับตำรวจอีกรอบหนึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุยย้อนกลับไปในวันนั้นด้วยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคืนนั้น
แต่เอานะปัจจุบันนี้ก่อนแม่ทราบความคืบหน้าของทางตำรวจไหมคะ
ว่าสำนวนใกล้จบหรือยังคะ เอ่อยังนะคะเพราะว่าก็ต้องติดตามทางเอ่อ
เท่าที่ญาติทราบเนี่ยก็คือรอผลการชนสูตรอย่างละเอียด

นิติเวชตำรวจ ซึ่งซึ่งในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจ ใช่ค่ะ
หรือว่าอีกหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยได้มีความคืบหน้าอะไร
ที่เราโทรไปถามหรือว่าเขาโทรมาบอกบ้างไหมคะแม่
ยังค่ะยังค่ะยังรออยู่
คุณแม่ของที่เกี่ยวกับน้องในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีอะไรอีกไหมที่ใช้เป็นหลักฐานได้บ้าง

แม่ก็ยังไม่ได้เปิดดูว่ามันเป็นยังไง
เพราะโทรศัพท์น้องคือญาติหาให้
แล้วก็เอาให้แม่แล้วก็เสื้อผ้าน้อง
แต่ตอนที่ไปตรวจนี่คือเสื้อผ้าน้องนี่
ทางญาติไม่รู้ว่าให้คุณหมอตรวจด้วยหรือเปล่า
เราก็เลยเก็บเอาไว้อะค่ะ
ว่าเขามีข้อความคุยกับใครโทรหาใครสายสุดท้าย
ยังค่ะยังเพราะว่าคุณแม่เปิดไม่เป็น
แล้วทีนี้ก็กล่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไง
อาจจะให้ หลานดูดูให้ก็ได้
เพราะว่าหลานเนี่ยก็คือคนข้างบ้านเขาก็มีไอโฟนอยู่นะ

แม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
อาจจะให้น้องเขาเปิดดูให้ก็ได้
คุณแม่ค่ะเสื้อผ้าที่น้องใส่วันที่เกิดเหตุ
ทั้งเสื้อเชิดแล้วก็กางเกงยีนเนี่ย
เป็นชุดที่น้องใส่บ่อยไหม
ใส่ค่ะใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยแกจะใส่บ่อย

เพราะว่าเออไปกินข้าวบ้านน้าไปอะไรก็คือแกจะใส่อะจ้ะ
คุณแม่มันมีกางเกงแบบแบบใหม่
แฟชั่นใหม่อะไรที่น้องซื้อมาแล้วมาเล่าให้แม่ฟัง
ไหมว่าแม่กางเกงตัวนี้มันไม่ต้องใส่กางเกงในมันมีไหม?
แฟชั่นพวกนี้เนี่ยเท่าที่แม่ทราบอะ ไอ้นั่นแฟชั่นแฟ

รุ่นใหม่นี่แม่ก็ยังไม่เคยรู้เหมือนกันเลยว่ามันไม่ใส่

ถามแบบถามแบบความรู้แบบไม่มีอะค่ะ
แค่ถามดูว่ามีไหมที่น้องซื้อเสื้อผ้าแบบใหม่มาแล้วมาเล่าให้แม่
มีแต่แบบธรรมดาแบบพื้นแบบธรรมดานี่แหละค่ะเขาใส่
เขาใส่เสื้อตัวนี้กับกางเกงตัวนี้บ่อยไหมคะ
ใส่ค่ะใส่เพราะว่าถ้าอยู่บ้านไปบางทีก็
ไปกินข้าวบ้านน้าไปกินอะไรที่บ้านญาติก็คือใส่ค่ะ
น้องจะใส่ประจำกางเกงเนี่ยกางเกงตัวนี้คือกางเกงตัวโปรดของแกเลยแหละเนี่ย
แล้วต้องใส่สู้กับคู่กับเสื้อตัวนี้ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่เป็นกางเกงที่ใส่ประจำ อ่า ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะ ใส่แบบได้ทุกทุกทุกทุกตัวค่ะเสื้อ
เนี่ยแบบว่ากางเกงตัวนี้ก็คือมันเป็นแบบกางเกงแบบรุ่นเก่าแบบ
ธรรมดาขาออกจะแบนสั้นหน่อยนะ
ถ้าเกิดว่าจริงแล้วถ้าคนเราไม่ใส่กางเกงขา
ไม่ใส่กางเกงในเวลานั่งแม่ว่ามันก็คงจะเห็นอะไรสักอย่างอะเนาะ
เพราะฉะนั้นก็เลยคือว่ามันเป็นไปไม่ได้
ที่แบบว่าน้องจะไม่ใส่กางเกงในเพราะว่ามันเป็นกางเกงขาแบบ

ค่ะแล้วข้างในกางเกงตัวนี้แม่เคยเห็นใช่ไหม
มันไม่ได้มีลักษณะการบุผ้าบุอะไรข้างในอะไรแบบไหนเลยใช่ไหมคะ
ไม่จ้ะก็เป็นกางเกงธรรมดานี่แหละจ้ะ

ที่เราจะใส่สวมใส่ธรรมดาแล้วก็รูดซิปด้านหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่ทราบใช่ไหมคะว่าภาพของกล้องวงจรปิด
มันไม่ได้มีแค่ด้านหน้าของร้านอาหารเท่านั้น
มีมีด้านในด้วยทราบใช่ไหมคะ
ก็จริงแล้วตอนที่ญาติไปหามาที่กล้องวงจรปิด
เขาบอกว่าเสียนะคะมีเหลือตัวเดียวด้านหน้า

แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับท่านรองผู้การ
ท่านบอกว่ามีถ้าญาติอยากจะดูเนี่ยก็สามารถขอดูได้

หรือว่าเป็นแบบว่าถ่ายทางโทรศัพท์หรือยังไงคะ

ได้ค่ะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แม่คือผู้เสียหายเผื่อจะไปขอดูนะคะ
ได้คลี่คลายกันว่าคาใจไม่คาใจแบบไหน

องค์กรเอ่อโทษนะคะคุณจำฝัน

เวลาน้องออกมาจากผับเนี่ย
ไปไหนต่อยังไงต่อเกิดอะไรกับน้องดีกว่าค่ะ

เอางี้บอกแม่ว่าท่านรองบอกว่าคือกล้องวงจรปิด

แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าผู้ชายที่ชื่อเอมจะหนีไปจ้า
นะคะ พูดให้สบายใจ

คะ จ้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ